ท่านผู้ชมครับมีตำนานคู่รักที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานรักจริงนะฮะ
สองตายายครองรักกันมายาวนานหกสิบปีสุดท้ายคุณตาคุณยายคู่นี้
ท่านเสียชีวิตพร้อมกัน ในคืนวันเดียวกัน ค่ะ
นี่ลูกหลานก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ในสาราเดียวกันเลยนะครับ
ที่บุรีรำนะครับนี่ฮะบ้านพักของคุณตาคุณยายอยู่ที่
ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะครับ
หลังจากผู้สื่อข่าวของเราได้รับแจ้งเรื่องว่ามีตำนานรักนิรันดร์
สองตายายนอนตายคืนเดียวกันนี่ตั้งศพที่บ้านนะฮะตั้งศพที่บ้าน
ครองรักกันมายาวนานหกสิบปีนะครับ
เสียชีวิตในคืนวันเดียวกันเลยก็เลยมานะฮะ
นี่ฮะคุณตานะครับคุณตาฉลวยแมนสืบชาติอายุเจ็ดสิบหกปี
ส่วนภรรยาก็คือคุณยายหอมนะฮะนางหอมแมนสืบชาติ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ ทั้งคู่เสียชีวิตแบบธรรมชาตินะฮะ
ก็คือนอนแล้วก็เสียชีวิตสิ้นใจไปเลย หมดลมไปเลย
ในบ้านเนี่ยแหละบ้านเดียวกันแล้วก็ในคืนเดียวกันคืนที่ผ่านมา
ลูกสาวบอกว่าพ่อกับแม่ครองรักกันมาหกสิบปีมีลูกสามคนนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาแม่นี่ป่วยโรคกระดูกทับเส้น
จนล้มป่วยนอนติดเตียงพ่อก็โรคภัยไข้เจ็บเยอะ
ล้มป่วยนอนสมไปอีกคนนึงแต่ทั้งคู่ไม่เคยจากกันไปไหนเลยนะฮะ
ตั้งแต่ครองคู่กันมา จนกระทั่งล้มป่วยก็นอนอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่เคยทะเลาะกันเป็นสามีภรรยาที่รักกันมาก
เป็นต้นแบบของลูกหลานเลย วันนี้พ่อกับแม่จากไปพร้อมกัน
เหมือนกับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักนิรันดิ์
ลูกหลานก็ได้แต่ขอให้พ่อกับแม่ไปสู่สวงสวรรค์สู่พบภูมิที่ดี
พ่อกับแม่จะอยู่ในใจลูกตลอดไป
มีญาติญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณตาคุณยายนะครับ
อายุห้าสิบห้าปีแล้วนะฮะบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาทำบุญด้วยกันมา
เหมือนเป็นเนื้อคู่กันจากพร้อมกันด้วยจากไปพร้อมกันด้วยนะครับ
แม้ว่าทุกคนจะรู้สึกเศร้าแต่ก็นับถือทั้งสองท่านมาก
เพราะว่าเป็นคู่รักที่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอย่างแท้จริง
ครองรักกันมาไม่เคยทะเลาะกันเลยแล้วก็เสียชีวิต ในคืนวันเดียวกันเลย